ข่าวต่อไปนี้นะคะเป็นอุทาหรณ์ค่ะ
สำหรับวัยรุ่นที่ชอบชักชวนกันไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำต่าง
แล้วก็อาจจะประพฤติตัวประมาทหน่อย
ว่ายน้ำแต่ไม่สวมเสื้อชูชีพเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะที่จังหวัดขอนแก่นเป็นเด็กนักเรียนมห้าค่ะ
เขาไปเที่ยวที่บางแสนสอง เนี่ยแล้วก็ว่ายน้ำแข่งกัน พอว่ายน้ำแข่งกันไปแล้ว โอ้นั่นไง
สองคนเลยนะคะเขาไหว้แข่งกันสองคนสองคนนั้นหมดแรงพยายามกวักมือเรียกเพื่อน
ก็พยายามว่ายน้ำไปหานะคะ

มห้าที่แข่งว่ายน้ำกันสองคนเนี่ย
จมน้ำศพอยู่ที่ก้นอ่างนะคะ

และจะเห็นจากภาพไม่มีใครสวมเสื้อชูชีพเลย
ขณะที่ไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำแห่งนี้
หาดบางแสนสองอยู่ในอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัฐ

แล้วคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาก็บันทึกภาพเอาไว้
แล้วก็เอามาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย

จนเห็นวินาทีชีวิตของทั้งสองคนนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากกรณีเด็กนักเรียน
ของโรงเรียนกรยานวัฒน์จังหวัดขอนแก่นมห้าค่ะ
ว่ายน้ำแข่งกันนะคะในอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัฐขอนแก่น
หลังจากที่มาดื่มกินกันที่แพร่
นักเรียนมากันทั้งหมดสิบสี่คนนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมา
จากนั้นเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
นักเรียนสองคนค่ะว่ายน้ำแข่งกันและจมน้ำไปต่อหน้าต่อตาเพื่อน

แต่ว่าช่วยไม่ทันแล้วสองคนก็ดิ่งลงไปสู่ใต้น้ำ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาช่วยนะคะ
ดำน้ำลงไปหาร่างนักเรียนทั้งสองคน
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาตั้งสองชั่วโมงค่ะ
สามารถนำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาได้นะคะ
ซึ่งจมอยู่ก้นอ่างเขื่อนอุบลรัฐความลึกห้าเมตร

นายเศรษฐวุฒิรัตนวงศ์อายุสิบแปดปี
และนายวรายุทธ์สุทธิอายุสิบแปดปี
คลิปภาพนี่จะเห็นจากหลายมุมด้วยกันนะคะ
ทุกคนก็ตะโกนร้องให้ช่วย

ความคืบหน้าล่าสุดทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ที่วัดศรีบุญเรืองบุตรารามในอำเภอโนนสัง
จังหวัดหนองบัวลำพูเป็นสถานที่สวดอภิษฐรรมศพ
นายเศรษฐวุฒิรัตนวงศ์อายุสิบแปดปี
หรือว่าน้องทิวหนึ่งในผู้เสียชีวิต
ไปสอบถามกับเพื่อนของน้องที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะ
ชื่อวนายวิทยาวัฒน์อายุสิบแปดปีค่ะ
เล่านาทีที่เข้าไปช่วยเหลือเพื่อนที่กำลังจมน้ำให้ฟังนะคะ

ผมก็ลงไปเลยครับลงโดดลงไปช่วยทิว
แล้วทีนี้ไปพร้อมบูมผมถึงทิวก่อน
ถึงทิวแล้วผมพยายามพาทิวใกล้ถึงโป๊ะตรงนั้นแล้ว
ผมเลยหมดแรงก่อนเลยทีนี้เลยเห็นบูม
ส่งให้บูมต่อแล้วผมจะไปเอาเชือก
แล้วทีนี้โป๊ะมันมันเหวี่ยงครับสองคนเลยเลยเหมือนเฉียงออกไป
เชือกมันก็ไกลกันครับสองคนเลย จมจมลงครับ
เพื่อนของผู้เสียชีวิตนะคะยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันเกิดจากความประมาทเพราะว่าจากในคลิปนี้ก็ปรากฏแล้วนะคะ
ว่าทุกคนไม่ได้สวมเสื้อชูชีพเวลาลงไปว่ายน้ำกัน
แต่เด็กนักเรียนยืนยันว่าตอนที่ไปเที่ยวกันเนี่ย
มันอยู่ในแพร่ใช่ไหมคะปกติแล้ววัยรุ่นนะทุกคนก็ต้องรู้นะ
เวลาไปเที่ยวแพร่มันก็จะมีการดื่มกินกัน
แต่กลุ่มนี้เขาบอกว่าไม่ได้มีการดื่มสุรากัน
แล้วถึงขั้นคึกคักนองดื่มกันเพียงน้ำอัดลมเท่านั้นเองนะคะ
ฟังเสียงเพื่อนผู้เสียชีวิตอีกครั้งค่ะ
ว่าเรานี่ดื่มเหล้ากันด้วยจริงไหมเนี่ยกินไม่ไม่มีครับไม่มีมีแต่โค้กแพ็คหนึ่งครับ สิบสองขวด เขาบอกว่าเราอะ
เมา เหล้าไปกลมหนึ่ง นี่แหละเราพอเมาแล้วก็คึกคะนอง อันนี้จริงไหมครับผม ไม่ไม่ไม่ไม่ครับไม่ไม่มีการเมาเลยครับ ไม่จริงครับไม่จริงครับ ไม่มีการกิน
ดื่มแอลกอฮอล์เลยครับก็ ไปเอาข้อมูลตรงนี้มาจากไหน ไม่ทราบเหมือนกันคือพวกผมไปก็ชุดนักเรียนอยู่แล้ว

จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เล็งเห็นประเด็นการที่วัยรุ่นชอบจับกลุ่มกัน
ไปเที่ยวตามแพร่ต่างสถานที่ทางธรรมชาติต่าง
และมีการจับกลุ่มดื่มสุรากัน
แล้วก่อให้เกิดความผิดพลาดแบบนี้

ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไป
วันนี้ติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมได้นะคะ

เพราะว่าไปถามเจ้าของแพร่
เจ้าของแพร่เขาให้ข้อมูลไม่ตรงกับเด็ก
เกี่ยวกับเรื่องของการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

เศรษฐวุฒิรัตนวงศ์อายุสิบแปดปี
นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดศรีบุญเรืองบุตรารามอำเภอโนนสัง

อีกหนึ่งศพนะคะนายวรายุทธ์สุทธิหรือน้องบูมญาติ
นำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดบ้านหนองเด่นอำเภอเชียงยืนจังหวัดขอนแก่น
และจะชาปนกิจในช่วงวันพรุ่งนี้ค่ะ